มาดูกันที่นักร้องสาวสวยเสียงสูงปรี๊ดบ้างดีกว่า เสียงยังไง

คุณก็อย่าส่งมาเร็วคิดไม่ทันเออ
มาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องบอมอธิวัฒน์ค่ะ

อุ๊ยพีคน่ารักมากแล้วน้องบอมก็น่ารักด้วยนะคะ
มาในงานอีเวนต์เปิดตัวพรีเซนเตอร์ของน้อง

งานนี้เรียกเสียงเฮจากแฟนคลับสนั่นเลย
ซึ่งพีคก็บอกว่าตอนนี้ค่ะ
พีคกำลังซุ่มทำเพลงใหม่นะเพื่อนๆ
เขามีสอง ซิงเกิล อ๋อ เป็นแนวเต้น เอ อนะคะ เออเต้นด้วยเอา ดิ
ถึงแม้ว่าสาวพีคจะร้องมาสองซิงเกิลแล้ว

ก็ยังต้องไปฝึกร้องฝึกเต้นเพิ่มทักษะอีก
อยากจะให้ซิงเกิลต่อมาเนี่ยมันเป๊ะกว่าเดิมอีก
ไม่เกินปลายปีนี้ซิงเกิลที่สามรอเจาะฟังแน่นอนค่ะ
เวอร์ชันเซอร์ไพรส์ไหมล่ะน้องบอม

แฟนน้องก็แบบตะลึงอยู่เลยค่ะ

เป็นแนวไหนมาให้แง้มนิดนึง

สนุกกว่าทุกเพลงที่เคยทำมา

แต่รับรองก็คือไม่พักแน่นอนเรื่องงานเพลงทำต่อเนื่องเลย

ไม่หยุดค่ะซีสไม่หยุดค่ะซีส

ไม่หยุดพัฒนาแบบนี้แหละค่ะ Happy Birthday
เดียวอย่าไปตัดสินอะไรรอซิงเกิ้ลใหม่ซิงเกิลสามดีกว่า

ตอสสินะตอนนี้แฮปปี้ดีค่ะ

พีคก็ต้องเลือกตอสคนนี้คนเดียว
แน่นอนแต่งไม่แต่งก็ค่อยว่ากัน

ก็แฟนเขาก็เป็นนักธุรกิจด้วย

อันนี้คือผมหวีแล้วแต่ว่ามันเป็นสไตล์เขา

แต่ก็รักกันดีนะโอเคค่ะคุณผู้ ชมอืม